คุณผู้ชมคะสำหรับเทพเจ้าทองของเรา

หรือว่าคริสเฮมเวิร์ดของเราเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องอยู่ไทยแบบยาวๆแล้วนะคะ
เพราะล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
คุณชายาวุฒิจันทรได้โพสต์ภาพอวด
กระทบไหล่กับพระเอกคนดังที่อุทยานเขางูภาพนี้ค่ะ
ซึ่งเขามาถ่ายฉากเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องดากา
ที่เป็นการจำลองภูมิประเทศในจังหวัดราชบุรี

ให้เป็นฉากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอินเดียและบังคลาเทศ
เป็นการจำลองฉากบ้านของพระเอกที่ออสเตรเลีย
ก่อนจะไปปฏิบัติการผจญภัยเสี่ยงตายนั่นเองนะคะ
สถานที่ต่างเหล่านี้ก็น่าจะฮิตแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้
ก็ถือว่าถ้าทำออกมาดีนะ
จะเป็นการ โปรโมทประชาสัมพัน ธ์การ ท่องเที่ยวให้กับบ้านเรานะแต่ ถ้าเกิดว่าทำแบบในมุมที่ไม่ดีไม่สร้างสรรค์ เนี่ยรับรองค่ะกระแสบนโลกโซเชียล โปรโมทการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยเนาะ ดีมากเลยใช่ค่ะ อืม
เนี่ยถล่มทลายจนหนังอาจจะขายไม่ออกเลยอย่างหลายเรื่องที่ผ่านมานะ

เหนื่อยจริงใครก็เป็นเนื้อคู่คุณหมดในช่องผมช่างภาพแถวนี้